วันนี้เนี่ยตอนเช้านะครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชเหมือนกันนะฮะ

เพราะว่าคุณลุงคนหนึ่งอายุหกสิบหกปีแล้ว

สุดท้ายคนที่ก่อเหตุคือลูกชายนะฮะ
ลูกชายฆ่าพ่อจนเสียชีวิตนะครับ
สภาพศพตอนที่เขาไปเจอกันเนี่ย
ถูกผ้าถุงรัดคอแล้วก็อุดปาก
ศีรษะถูกตีด้วยของแข็ง
สุดท้ายนี่จับคนร้ายได้ก็ตามคาดที่ตำรวจสันนิษฐานไว้ตอนแรกนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักที่ตะบนบ้านเกาะ
อำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสมศรีโมราสิน
อายุหกสิบหกปีเป็นเจ้าของบ้าน
สภาพศพที่จมูกกับศีรษะมีร่องรอยถูกกระแทกด้วยของแข็ง
จนเลือดไหลออกมาเยอะไปหมดเป็นแผลชะกันนะครับ
ที่คอของนายสมศรีมีผ้าถุงเนี่ยพันคอไว้แน่นเลย
แล้วที่ปากก็มีผ้าเนี่ยอุดเอาไว้ด้วย
แล้วมีลักษณะร่องรอยของการต่อสู้เกิดขึ้นด้วยในที่เกิดเหตุ
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่ารอยเลือดต่างเนี่ยมันกระจายแบบผิดปกติ
คาดว่านายสมศรีจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณหกถึงแปดชั่วโมง
ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพคือสภาพศพตอนมาเจอก็เริ่มแข็งแล้ว ค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกปิติพัฒน์อนัญลักษณ์ภูมิกับการสพพรมคีรี
ที่นครศรีธรรมราชเจ้าของพื้นที่เจ้าของคดีนะครับ
บอกว่าผู้ต้องสงสัยไม่ใช่ใครที่ไหน
น่าจะเป็นลูกชายของผู้ตายลูกชายคนเล็กอายุยี่สิบเจ็ดปี

ถามว่าทำไมถึงเป็นต้องสงสัยนะฮะในลาวเนี่ย
ก็เพราะว่าในลาวเนี่ยมีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
เวลาเมายาเนี่ยชอบหาเรื่องทะเลาะกับพ่ออยู่แล้ว

คือเจอศพของนายสมศรีเนี่ยตอนเช้าที่บ้าน
แล้วตัวในลาวที่เป็นลูกชายคนเล็กที่ชอบเมายาเสพติด
แล้วทำร้ายพ่อเนี่ยหายไปหาไม่เจอ
ตำรวจเนี่ยตามหาตั้งแต่เช้า
จนบ่ายสามเนี่ยตามเจอนะฮะ
ลาวลูกชายคนเล็กของผู้ตายวัยยี่สิบเจ็ดปี
ไปอยู่ในขนำในสวนยางพาราค่ะอยู่หลังโรงเรียนทุ่งเกราะ
ในพื้นที่นั่นแหละห่างจากจุดที่เป็นบ้านตัวเองอะ
ที่ทำร้ายพ่อเอาไว้เนี่ยสิบกิโลเมตร
ตอนตำรวจไปเจอในลาวที่อยู่ที่ขนำนี่
ลาวนั่งอยู่ในขนำนะฮะก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร
สุดท้ายก็นี่ฮะ ยอมให้จับกลุ่มตัวแต่โดยดี
แล้วก็ยังมีสภาพเหมือนกับคนเมายาเสพติดอยู่เลย
พูดจาวกวนไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ก็ยอมรับสารภาพว่าทำร้ายพ่อฆ่าพ่อตัวเองจริง
ท่านผู้ชมครับ ในลาวเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกลางดึกนะฮะ
กลางดึกเนี่ยกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่
แล้วพ่อเนี่ยก็คือนายสมศรีเนี่ย
คือในลาวบอกว่าลุงสมศรีเนี่ยแกเข้ามาว่า
ตอนที่นั่งเล่นมือถืออยู่แล้วมีปากเสียงกัน
ก็เลยทะเลาะกับพ่อก็เป็นปกติที่ทะเลาะกัน
ตอนนั้นในลาวอ้างว่าพ่อเนี่ย มาถอดสายชาร์จโทรศัพท์มือถือของเขาออก
เขาก็เลยโมโหมากก็เข้าไปเนี่ยเตะพ่อนะฮะ
บอกว่าเตะเข้าที่คอเลยนะครับพ่อเนี่ยล้มลงแล้วไปกระทืบซ้ำอีกหลายครั้ง
พ่อก็นอนร้องโอดโอยอยู่ด้วยความเจ็บปวด
แต่ในลาวไม่หยุดนะฮะในลาวสารภาพกับตำรวจบอกว่า
เอาผ้าถุงเป็นผ้าถุงของพ่อนะที่พ่อใช้เนี่ย
เอามาอุดปากอุดจมูกไม่ให้พ่อส่งเสียง
แล้วยังกระทืบซ้ำอีกนะครับตามตัวตามใบหน้าอีกหลายครั้ง
หลังจากเกิดเหตุในลาวบอกไม่ได้หนีนะ
ก็นอนอยู่ในบ้านนะ คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกนะฮะ
เขาบอกเขานอนอยู่ในบ้านจนถึงเช้าแปดโมงเช้านะครับ
เขาถึงขี่รถออกมาที่ขนำนะครับแล้วตำรวจก็ตามมาจับกลุ่มตัว
คือเราก็พยายามสอบถามว่าโอ้โหทำไมไปทำพ่อขนาดนี้
ต่อให้ทำร้ายพ่อนี่มันก็แม่มันก็บาปมหันอยู่แล้ว

แต่ทำไปตั้งแต่เตะพ่อตอนแรกก็น่าจะหยุดแล้วทำไมไม่หยุด
ทำพ่อจนตายเนี่ยเดี๋ยวฟังตรงนี้หน่อยนะฮะ

คือเขาบอกว่าเขาบอกว่าเราโมโหที่พ่อดึงสายชาร์จใช่ไหม

ไป ไปไป

ไปไปก่อนเข้าไปก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวไป

นี่แหละฮะพิษภัยของยาเสพติดนะครับทุกผู้ชมครับ

คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป

นี่เป็นช่วงก่อนส่งตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ
คือวันนี้ชาวบ้านพอทราบข่าวเนี่ยตกใจกันมากนะครับ ค่ะ
บอกว่าไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ชาวบ้านบอกกับตำรวจบอกว่าในลาวเนี่ยเขาคุ้มคลั่งบ่อยนะฮะ
ก่อนหน้านี้พ่อของเขาก็คือลุงสมศรีผู้ตายเนี่ย

เคยแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวลูกชาย
เอาไปบำบัดเอาไปรักษาอาการเสพยาติดยา
แล้วสองพ่อลูกนี่มีปากเสียงกันเป็นประจำ
ช่วงเช้าเนี่ยพอมีข่าวว่าลุงสมศรีแกตายอยู่ในบ้านนะ
คนนี่แบบโอ้โหมองไปเลยว่าไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก
ก็ในลาวลูกชายคนเล็กนั่นแหละที่หายตัวไป
สุดท้ายเนี่ยตำรวจได้เบาะแสมาตามไปจับกลุ่มตัวแล้วก็ยอมรับสารภาพ
เจ้าหน้าที่อสมบอกว่าครอบครัวนี้
โอ้โหพอมาตรวจแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ติดโควิดกันทั้งบ้านนะฮะสามคนนะลูกสองคนกับพ่อหนึ่งคน
แต่ตอนนี้เนี่ยรักษาหายดีแล้ว
ช่วงที่ติดโควิดทางอสมบอกว่ายังเคยรับตัวลูกชายเนี่ย
ก็คือในลาวเนี่ยคนที่เป็นลูกชายคนเล็กเนี่ยไปบำบัดรักษาอยู่เลยนะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยพอเจอกันนะ คือในลาวตอนที่เจ้าหน้าที่เขามารับตัวไปบำบัดโควิด
ไปรักษาโควิดเจอเจ้าหน้าที่มารับเอ่ยปากชวนบอก กินน้ำท่อมกันไหม
ชวนเจ้าหน้าที่ คือน้ำต้มใบกระท่อมก็ดื่มได้ไม่ได้มีหรอก
แต่นั่นหมายความว่า เขาเนี่ย เอาทุกอย่าง ตั้งแต่น้ำท่อมยันยาเสพติด
คือเจ้าหน้าที่จะพาไปรักษาโควิดยังชวนดื่มน้ำท่อมอยู่เลย
สุดท้ายนี่เสพยาบ้าคุ้มคลั่งหนักฆ่าพ่อตัวเองเลยนะฮะ
นี่ พิษภัยจากยาเสพ ติดจริงเลยนะคะ เราอยากขอโทษพ่อไหมครับ
แล้วก็ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะคุณนฤทธบุญนิ่มค่ะ
ปรากฏว่านี่ค่ะมีบรรดาพี่น้องครอบครัวของผู้ตายเดินทางมาแสดงความเสียใจ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายนะคะทางญาติก็ได้ฝังศพของผู้ตายตามพิธีทางศาสนาอิสลามเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ภรรยาของนายสมศรีผู้ตายเนี่ย
ภรรยาอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะแล้วก็บอกว่า
สามีเพิ่งจะเดินทางไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาล
เพราะว่าเธอป่วยเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
เสียใจมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสามีค่ะ มาก็ตกใจนะลูก ที่สายล้านล้านมาเลยผู้ไล่ไว้เห็นเถียงเลยแกไม่รับตอนซัก เห็นบอกว่าเขาไปเยี่ยมเราก่อน วันนั้นได้คุยอะไรกันบ้างไหม ค่ะ ไม่ไม่คุยอะไรแต่แต่หนังกินข้าวกันพูด
ไปคุยกับอีกหนึ่งคนนะคะเป็นคนในบ้าน
ก็คือเป็นน้องชายของผู้ก่อเหตุบอกว่า
ปกติแล้วพี่ชายกับพ่อเนี่ยทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว
คือพูดง่ายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะคะ
วันเกิดเหตุตัวเองกับแม่ไม่ได้อยู่บ้าน

ไม่คิดจริงนะคะว่าพี่ชายจะโมโห
ใจร้อนถึงขั้นว่าจะทำร้ายพ่อแบบนี้

เพราะพี่ชายเคยมีประวัติไปบำบัดยาเสพติดมาแล้วอืม
น้องชายตั้งคำถามว่าอยากรู้จริงนะว่าไปฆ่าพ่อทำไมอะ
แฟนก็เดินวิ่งออกไปเลยไว้นึงก็วิ่ง ลองวีดไปเลย ตอนนั้นคือเขาล้มอยู่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละกะเจงต่างผู้ใหญ่แจงแจงแต่ผู้ใหญ่กะเจงต่างเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาเล่เลย
ส่วนเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นแบบนี้ก่อนค่ะ

ส่วนเรื่องของการฆ่าคนตายคือพ่อตัวเองเนี่ย
ตำรวจบอกว่าคือตอนนี้ผู้ต้องหาก็คือนายลาวเนี่ยยังคงหลอนยาให้การไม่รู้เรื่องดีนัก
เดี๋ยวรอรอให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือมีอาการสั่งจากยาก่อน
แล้วสอบปากคำใหม่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าบุพการีเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ก็ไม่รู้ลูกคนไหนนะแต่เอาเป็นว่ามาฆ่าพ่อเสพยานะครับท่านผู้ชมครับ